ไปดูเรื่องของน้ำท่วมกันหน่อยนะคะคุณผู้ชมน้ำท่วมในหลายพื้นที่
โดยเฉพาะที่จังหวัดนครราชศรีมาเนี่ยมวลน้ำไหลทะลักเข้ามาที่ตัวปักธงชัย
นะคะทีนี้จนถึงขณะนี้ระดับน้ำก็ยังคงเอ่อท่วมอยู่นะคะ
ส่งผลให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อนหน่วยงานก็ต้องไปช่วยเหลือดูแล
ทีนี้ก่อนที่จะไปดูเรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมคุณผู้ชมไปดูภาพสีสันก่อนนะคะแม้จะมีน้ำท่วมแต่งานบวชก็ไม่ยกเลิกก็เลยกลายเป็นคลิปนี้ให้ได้ดูกันเที่ยงนี้ค่ะ นี่ค่ะเป็นคลิปที่ผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่งนะคะ
นำมาโพสต์พร้อมกับระบุข้อความบอกว่า
เคยได้ยินแต่งมเข็มในมหาสมุทร
งานนี้งมเหรียญโปรยทานในแม่น้ำจ้า
งานบวชวัดงิ้วฉิมพลีแห่นาคบนเรือ
งานแห่นาครอบโบสถ์ที่วัดงิ้วฉิมพลีค่ะ
ตั้งอยู่ในพื้นที่ตำบลงิ้วอำเภอปักทงชัย
จังหวัดนครราชศรีมานะคะ

นาคก็ต้องนั่งเรือนั่งเรือยาง
แล้วก็ให้ญาติพี่น้องช่วยกันลากไปรอบโบสถ์
พร้อมกับดนตรีบันเลงอย่างคลึกคลื้นนะคะ
พร้อมกับให้นาคโปรยทานซึ่งคนที่มาร่วมงานก็มีการงมเหรียญในน้ำแบบนี้ค่ะ
หลังจากนั้นคนที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้วนะคะก็แสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากค่ะ
บางคนก็บอกว่าสู้นะคะขออนุโมทนาบุญด้วยค่ะ
โยนเหรียญทำไมเนาะส่งสติ๊กเกอร์พนมมือสาธุสาธุก็มีนะคะ
บางคนก็บอกเพิ่งเคยเห็นนี่แหละจ้าอุปสรรคไม่มีบารมีไม่เกิด
และบางคนก็บอกว่าสุดยอดจริงเลย
ทีนี้สถานการณ์น้ำท่วมในหลายพื้นที่ที่อำเภอปักทงชัย
จังหวัดนครราชศรีมายังคงน่าเป็นห่วงค่ะ
เนื่องจากว่ามีฝนตกเหนือเขื่อนลำพระเพิง
ทำให้น้ำล้นระดับกักเก็บน้ำของเขื่อน
มวลน้ำเอ่อท่วมบ้านเรือนประชาชนถนนหลายสายในหลายพื้นที่
โดยเฉพาะในเขตตัวเมืองปักทงชัย
มวลน้ำไหลเอ่อล้นมาท่วม
ที่บริเวณตลาดเก่าเมืองปักทงชัยแล้วตั้งแต่เมื่อวานนี้นี่ค่ะ
นี่คือภาพความเดือดร้อนของชาวบ้านในพื้นที่นะคะ
ระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว
บางจุดตามรายงานข่าวสูงกว่าหนึ่งเมตรเลยนะคะ
ร้านค้าเองต้องมีการปิดทำการชั่วคราว
ประชาชนเองก็ได้รับความเดือดร้อนไปทั่วหน้าค่ะ
นายกเทศบาลเมืองปักทงชัยนะคะ
ได้มีการให้สัมภาษณ์ก็คือคุณมงคลประยูนระหงษ์

จากกรณีน้ำไหลท่วมเข้าพื้นที่ตลาดสด
ส่งผลทางเศรษฐกิจกับพ่อค้าแม่ค้าบ้าง
แต่ไม่ได้ถึงกับสร้างความเสียหายไปซะทั้งหมด
เนื่องจากว่าน้ำคงท่วมไม่กี่วัน
พอน้ำลดล้างบ้านเรือนทำการค้าขายกันตามปกติ
ก็ทุกอย่างน่าจะกลับมาเป็นปกติ

ชาวไร่ชาวนาที่ได้รับผลกระทบเสียหายจริง
จากน้ำท่วมที่ส่งผลเสียต่อ
พืชผลทางการเกษตรทำให้ขาดรายได้
ซึ่งเงินเยียวยาจากภาครัฐที่มีต่อไร่นั้น
ต้องบอกเลยนะคะว่าไม่เพียงพอกับสิ่งที่เสียไป
ส่วนการช่วยเหลือเบื้องต้นค่ะก็ทำมีการทำถุงยางชีพ
พร้อมกับตั้งโรงครัวทำอาหารแจกจ่ายให้กับผู้ประสบภัย
สำหรับระดับน้ำที่ท่วมขังในเขตเทศบาลณวันนี้นะคะ
ยังไม่สูงเท่าครั้งก่อนที่ท่วมหนักเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ค่ะ
เราไปดูที่นครราชศรีมานะฮะแขวงทางหลวงนครราชศรีมาที่สาม
ได้มีการรายงานสถานการณ์น้ำท่วมบริเวณถนนสี่แยกลำพระเพิงกระโทก
ระดับน้ำท่วมสูงประมาณสิบเซนติเมตรยังท่วมไม่มากนักนะครับ
รถยังสามารถสัญจรผ่านได้
ส่วนถนนสายเขื่อนลำพระเพลิงสี่แยกลำพระเพิง
ระดับน้ำไหลเอ่อท่วมผิวจราจรสูง สิบห้า เซนติเมตร
รถเล็กเนี่ยสัญจรผ่านด้วยความยากลำบากนะครับเสี่ยงเกิดอันตรายได้
ซึ่งหมวดการทางแล้วก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
ได้ร่วมกันอำนวยความสะดวกโดยติดตั้งป้ายเตือนน้ำท่วมนะฮะ
แล้วก็จัดเจ้าหน้าที่เฝ้าระวังแล้วก็อำนวยการจราจรนะครับ
ขณะที่น้ำในเขื่อนลำพระเพิงต้องจับตามองเลยนะฮะล่าสุด
พบว่ามีปริมาณน้ำกักเก็บอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า ล้านลูกบาทเมตร
หรือว่า หนึ่งร้อยหกจุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ นะฮะซึ่งลดลงจากเมื่อวานเล็กน้อย
แต่ก็ถือว่าสูงกว่าระดับกักเก็บแล้วนะฮะ
เนื่องจากมีฝนตกในพื้นที่ไม่เกินสิบมิลลิเมตรอยู่
แต่ปริมาตรน้ำปัจจุบันน้ำในเขื่อนเมื่อเทียบกับห่วงเวลาเดียวกัน
คือจะมากกว่าปีที่แล้วถึงสี่เท่าตัวนะฮะ
เขื่อนจึงต้องเร่งระบายน้ำลงสู่ลำน้ำสาขาแล้วก็คลองส่งน้ำ
ตรงนี้แหละฮะในการเร่งระบายน้ำลงสู่คลองลงสู่ลำน้ำสาขา
ก็ต้องเตือนประชาชนในพื้นที่รุ่มพื้นที่ริมฝั่งแม่น้ำ
ก็ต้องเฝ้าระวังนะฮะว่าน้ำจะเข้าไปท่วมบ้านเรือนของประชาชน
ตอนนี้ทางจังหวัดก็มีการเตรียมพร้อมเต็มที่
กับชุมชนที่อยู่ริมฝั่งสองแม่น้ำนะฮะ ค่ะ
ไปดูอีกหนึ่งจุดนะคะในพื้นที่ชุมชนบ้านไร่หนองสาหร่าย
แล้วก็ชุมชนประปาเขตเทศบาลเมืองปากช่องค่ะ
ตรงนี้ก็มีน้ำท่วมสูงกว่าหนึ่งเมตรนะคะ
หลังฝนตกติดต่อกันนานหลายวัน
ทำให้มีน้ำป่าจากเขาใหญ่ไหลลงเขื่อนลำตะคอง
จนเกินระดับกักเก็บน้ำแล้วก็ล้นสปิเวย์นะคะ
ก่อนที่จะไหลทะลักท่วมชุมชนต่าง
นี่ค่ะนอกจากนี้ยังมีน้ำเอ่อท่วมเข้าที่หมู่บ้าน
ท่างอยหมู่สิบสามตำบลจันทึกอำเภอปากช่องค่ะ
ทำให้บ้านเรือนเนี่ยสักประมาณสิบห้าหลังถูกน้ำท่วมขังตามไปด้วย
ขณะที่อ่างเก็บน้ำขนาดกลางและขนาดเล็กที่มีอยู่
ก็มีน้ำล้นเกินความจุแล้ว
ทำให้มวลน้ำทะลักเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชน
โดยเฉพาะพื้นที่การเกษตรทั้งข้าวโพดมันสับปะหลัง
แล้วก็ทั้งหมดเนี่ยถูกน้ำท่วมเสียหายทั้งหมดนะคะ